คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ

คือแม่ค้ากับรอปภ.
แต่ว่าที่ด่าไฟแลบเนี่ย แม่ค้าค่ะ อือฮึ ครับ
โอ้ยเนี่ยค่ะได้ยินเสียงแม่ค้าไหม

เขาก็ด่าไฟแลบเลยรอปภค่อยกระเทิบกระเทิบกระเทิบแล้วก็หลบออกมา
ซึ่งแม่ค้าเนี่ยไปขายของตรงที่ ตรงเนี้ย
แล้วรอปภก็ทำตามหน้าที่ไงเขาต้องมีหน้าที่ตรวจใช่ไหม

ทีนี้เหมือนกับรอปภน่าจะไปห้าม
ไม่ให้แม่ค้าเนี่ยขายของตรงนี้ แม่ค้าขึ้นเลยค่ะ อารมณ์ขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็ด่าด่าด่าด่าซึ่งเพจดังเอาเรื่องมาโพสต์ไว้ บอกว่าเล่าเรื่องจากหลังไมค์ขอหน่วยงานลงพื้นที่หน่อยค่ะ ครับ
แม่ค้าทะเลาะกับรอปภกับพี่เทศกิจไม่มีปัญหาค่ะ
มีแต่รอปภห้ามเข้ามาขายตรงนี้ค่ะ
สุขุมวิทย์ซอยหกแล้วก็อยากให้หน่วยงานเข้ามาดู
แต่แหมพอคลิปนี้มันถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลเนี่ย
กระแสตีกลับสิคะแม่ค้าโดนถล่มยับเลย
บอกว่าแม่ค้าเช็คดีก่อนป้า
ที่เอกชนหรือว่าที่สาธารณะ
แต่ที่ ถ้าเกิดเป็นที่สาธารณะจริงเนี่ย
เขาคงจะไม่จ้างรอปภมาดูหรอก
บางคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าก็เขาปฏิบัติตามหน้าที่ของเขาไหม
หมายถึงรอปภนะบางพื้นที่เนี่ยก็ห้ามไม่ให้ขายของ
ก็ต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่จะขายอย่างเดียว
แล้วแบบก็มีหลายคอมเมนต์เลยคุณผู้ชม
บางคนก็บอกว่าโอ้เนี่ยการขายของคุณต้องดูด้วยนะ
ว่ามันกีดขวางทางรถเข้าออกหรือเปล่า
รอปภทำตามคำสั่งนะไม่ทำก็โดนนายจ้างด่า
แต่พอทำเอาก็มาโดนคุณด่าอีก
โดนแบบนี้ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้มันคุ้นเหมือนในกรุงเทพ
ช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคุณผู้ชมฮะ
ที่กรุงเทพมนครจัดพื้นที่จัดระเบียบอะไรแบบนี้นะฮะ